แต่ว่าตัวนี้มันไม่ยอมอยู่ที่ของมัน
มันมาบุกบ้านของคุณยายคนนี้จนกระทั่งว่าคุณยายต้องแลนทัน
หันเลยค่ะ ปั่นขากันนะนั่งอยู่หันแล้วก็ยาวไม่อยู่แก่เนี้ย
เออ มันจะเข้าห้องน้ำ แม่กูหลุดออกไปเนี่ย มันกำลังจะเข้าห้องน้ำเนี่ย
แลนนี่ว่าไม่ใช่เหี้ยไม่ใช่เหี้ยแลน
ข่อยก็ว่าแล่นนั่นล่ะ แลนจะแลน แลนอะไรแลนสไลด์
เฮ้ยยังยังไม่แลนด์สไลด์ รอก่อน ไม่ได้เลือก
แต่ตัวนี้ตัวแลน ตัวแลนเป็นภาษาอีสานหรือภาษาใต้ที่เขาเรียกตะกวดนั่นเอง ตัวแลน
เออไม่ใช่ตัวเงินตัวทองนะเราต้องแยกกันนะแต่ใดมันก็คล้ายกันอะ
คุณยายไข่ศรีแก้วเชียงหวางหรือยายน้อยนี่แหละบอกเลยกู้ภัยมาช่วยน้อย
สองหมู่สาม ทับสามหมู่สิบบ้านดอนผู้ตำบลหนองนาคำอำเภอเมืองจังหวัดอุดรนะคะ
อุดรธานี นี่ มาถึงนี่ก็จับเลยจ้ะ

แลนหันไม่ได้แล้วคุณชนะวิ่งหนีไม่ทันแล้วค่ะ

คือยายน้อยเล่าให้ฟังว่าตอนที่กำลังปั่นผ้าเนี่ย
ยายกำลังจะเดินไปนั่งดูทีวีในบ้าน
ก็เลยจ้าเอกับเจ้าตัวนี้บริเวณหน้าประตูห้องน้ำ
ยายตกใจแลนด์ก็ตกใจ
ก็เลยต่างคนต่างแลนด์

แลนไปคนละทิศคนละทางนะ
แล้วจากนั้นก็ไปบอกเพื่อนบ้านนะ
ให้ช่วยแจ้งกูภัยหน่อยนะคะ
และจากการวัดขนาดเนี่ยพบว่าแลนด์ตัวนี้มีน้ำหนักประมาณสัก สองถึงสาม กิโลกรัม

มันทิ้งบอมไว้หน้าต่าง
ทิ้งบอมไว้ให้ดูต่างหน้า

แต่สุดท้ายก็ไปปล่อย เฮ้ยเพิ่งเคยเห็น
ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไป

ไม่เพิ่งเคยเห็นคุณยายถ่ายรูป

ถ่ายอยู่แล้วเออ
บอกว่าเคยมีงูปลาขนาดเล็กในเลื้อยเข้าบ้าน อ๋อเหรอ
สัตว์แบบนี้เข้ามามีโชคทุกแก้วเลยอะ แต่ก็ไม่ได้โชคมากมายอะไรนะ อ๋อเหรอ
ส่วนครั้งนี้ตัวแลนด์มันเข้ามาอีก
ยายก็บอกว่าอุ๊ยอุ๊ยน่าจะมาพร้อมโชคก้อนใหญ่

เพราะว่ามันมาทิ้งอะไรก้อนเอาไว้ด้วย
ก้อนใหญ่ไม่น่าใช่โชคค่ะคุณยาย
ว่าคุณยายเขาเชื่ออย่างนั้น
คุณยายเขาเทียบจากประสบการณ์ที่ผ่านมา

แต่ถ้ามันมีสิงสารสัตว์ที่เป็นสัตว์เลื้อยคลานบ้าง

ว่ามันรกรุงรังมันเป็นพื้นที่ที่มันติดกับป่า
แต่ก็ทำถูกแล้วที่คุณยายเขาเรียกเจ้าหน้าที่มาช่วยจับ
เพราะว่าอันตรายนะสัตว์เลื้อยคลานมีพิษเข้าบ้านอย่างนี้